ช่วงของการตลอดกินเดี๋ยวผมจะพาไปคุณผู้ชมครับ
ไปที่ไหน นี่เลยจังหวัดสุพรรณบุรี ไปที่ไหน ไปสุพรรณจ้า
ไปสุพรรณบุรีโอ้โหร้านนี้ก็บอกว่าอร่อยสุดยอดต้องยกนิ้วโป้งให้เลยคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าเป็นร้านอะไรนั้นไปติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน
คุณผู้ชมครับถ้าเราเมื่อยล้าจงเดินเข้าป่า ก็เลยขับรถเข้าป่ามาเลย
มาที่นี่นะโอ้โหคันที่เล็กวิวนะครับมีแต่ธรรมชาติสุดยอดจริงเลยครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะกาแฟที่นี่อร่อยด้วย

อาหารมีไหมมีครับโอ้โหเขาบอกว่าร้านอาหารที่นี่นะอร่อยอย่างนี้เลย
แล้วก็ที่นี่นะครบจบในหนึ่งเดียวเพราะมีที่พักให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะ
ติดตามเลยเรื่องราวของความอร่อยกับช่วงของตลอดกินในวันนี้ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับอาหารวางเรียงรายอยู่แล้วเดี๋ยวจะได้ชิมกันนะส่วนข้างๆผม
แนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกันก่อนนะครับคุณไผ่เจ้าของร้านครับสวัสดีครับ
ก่อนหน้านี้เราไปเดินชมมาจนทั่วขอชมเลยว่าสวยมาก
ก่อนที่เราจะมาชิมกันช่วยเล่าถึงที่มาที่ไปของร้านหน่อย
ร้านนี้ที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยเป็นส่วนของร้านอาหารถูกไหม

โรงแรมกับร้านอาหารอันไหนเกิดก่อนกันเอ่ยช่วยเล่าที่มาที่ไปหน่อย
เป็นธุรกิจของครอบครัวทางสามีนะคะ

ก็เขาทำโรงแรมมาก่อน ก็มาทำร้านอาหารเพื่อที่เอาไว้รองรับลูกค้าที่มาพักโรงแรมอะค่ะ
เราเปิดมาได้นานยังไงสำหรับส่วนของอาหารเนี่ยครับ

ปีแล้วที่มาวางอยู่ตรงนี้คือเป็นซิกเนเจอร์ของทางร้านเลยถูกไหมฮะ

ปลาหมึกแดดเดียว อันนี้ เป็นทับทิมราดยำเต้าเจี้ยว และอันนี้เป็น ไก่ไทยต้มน้ำปลาค่ะ อ๋อ อ๋อ
ไก่ไทยต้มน้ำปลาโอ้โหแต่ละอย่างนี่น่ากินน่าทานทั้งนั้นเลยนะฮะ
แนะนำหน่อยได้ไหมว่าเราควรจะชิมเมนูอะไรเป็นอย่างแรกครับ

ใส่ช้อนเอาเข้าปากตามสเต็ป

คือมันจะหนึบแต่ว่าไม่ได้เหนียวจนเกินไปนะ

แต่ถ้ามากันเยอะจะกินเป็นตัวหมดเลยก็ได้

มันก็จะแหวกออกมาแหวกออกมาเลยมันไม่เหนียวอะพูดง่าย
แล้วที่สำคัญเห็นบอกว่าใช้ไก่ที่เป็นไก่บ้าน

เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มเต้าเจียว

ด้วยความที่มันมีน้ำจิ้มมาสองแบบ

ความเป็นซีฟู้ดแน่นอนมันเปรี้ยวเผ็ด

ขณะที่แบบน้ำจิ้มเต้าเจี่ยวเนี่ย
หวานมันเรียกได้ว่าอร่อยทั้งสองน้ำจิ้มเลยนะ

ปลาทับทิมราดยำเต้าเจี้ยว

มันจะเข้มข้นหวานมัน

เด็ดของเราเลยสำหรับเมนูนี้นะครับ

คังเนี่ยเราก็คัดสรรมาสดใหม่
ปลาคังเนี่ยเขาเลือกมาชิ้นเบ้งใหญ่เลยนะ

อืม น้ำต้มยำอะมันหวาน

แต่มันหวานตัวเนื้อปลาคังที่มันสด

คุณรู้สึกเลยมันนุ่มหงับพอดี
ทานหมดทุกเมนูแล้วบอกเลยว่าอร่อยมาก

ร้านนี้อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
จุดสังเกตอยู่ตรงไหนอะไรยังไงครับพี่ไผ่ครับ
ก็คือถ้ามาจากทางกรุงเทพนะคะ
วิ่งเส้นสามสี่ศูนย์ ตรงมาเรื่อยๆ
ก่อนถึงตัวร้านจะถึงปั๊มน้ำมันปตทใหญ่นะคะ

ให้ออกคู่ขนาน แล้วก็ชิดซ้าย อืม
ร้านเราจะอยู่ถึงก่อนโรบินสันหนึ่งกิโลค่ะ
ร้านเปิดทุกวันค่ะไม่มีวันหยุด

โทรมาได้ไหม โทรมาสอบถาม ได้ ค่ะ
คุณผู้ชมตลอดกินมาถึงที่แล้วคุณผู้ชม

ส่วนช่วงนี้ต้องขอขอบคุณพี่ไผ่มากนะครับ
อร่อยทุกเมนูเลยครับพี่ ใหม่ครับ สัปดาห์หน้าตลอดกิน ขอบคุณ ค่ะ
จะไปตลอดกินตลอดเที่ยวกันที่ไหน

จะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผม